เดี๋ยวเราพาไปดูนะดารายยุค เก้าสิบ กันบ้างดีกว่า
บอกเลยว่าหน้าตาดีแบบไม่ต้องพึ่งมีดหมอ

คนนี้นะเขาบอกว่าเป็นตัวตึงสมัยก่อนเหมือนกัน

ย้อนดูสมัยที่พี่ทูลนะคะอายุประมาณยี่สิบนิดเนี่ย
ก็คือเป็นพระเอกหนังที่ช่วงนั้นโด่งดังมากเลยคุณผู้ชม
คู่ขวัญก็คือพี่เปิ้ลจารุณีไง
โกยเงินล้านแทบจะทุกเรื่องเลย
สมัยนั้นถ้ามีชื่อของพี่ทูลเป็นนักแสดงนะคะ
จะขายหนังนะได้รวดเร็วแล้วก็ราคาดีมากเลย
ถ้าไม่นับเรื่องดวงตาข้างซ้ายที่มองเห็นเพียงแค่สามสิบ
จากอาการต้อหินค่ะ ตอนนี้ร่างกายอื่นๆก็คือแข็งแรงมากๆเลย พยายามดูแลตัวเองมาจากข้าง
ส่วนเรื่องการทำศัลยกรรมยกหน้าเนี่ยพี่ทูลบอกว่าอุ้ยพี่ยังไม่เคยคิดนะ
แค่แบบเข้าคลินิกบ้างค่ะเพื่อแบบให้มันดูดีตามวัยอะไรอย่างนี้

ก็มีบ้างครับก็แบบว่าก็มีคนมามาให้โอกาสเรานะครับ
ไปไปคลินงคลินิกอย่างนี้อันนี้อันนี้ดูแลภายนอกดูแลภายนอก
เราไม่ต้องการที่จะสวยหล่อแล้วต้องการที่จะดูหนุ่ม
แต่ให้ดูพอวัยนะครับในในวัย หกสิบแปดนี่เราคิดว่า ตรงนี้เราพอแล้ว
แต่ว่าขออย่าให้ย่นมากอย่าให้เหี่ยวมากอะไรพวกนี้
โอ้ดีมากเลยนะต้องมาจากภายในก่อนนะคะ
แล้วก็นี่ออกกำลังกายคือเอาจริงแล้วถึงหน้าจะเหี่ยวถึงอะไรก็แล้ว
แต่แต่ว่าถ้าบอดี้เราดีมันคือดูดีนะ
และที่สำคัญคืออินเนอร์ด้วยข้างในจิตใจถ้าเราสดใส
อะไรบวกนี้มันก็จะส่งผลให้สุขภาพร่างกายดีไปด้วย